พร้อมนะคะ ถามก่อนว่าทำไมถึงแบบตกลงปรงใจมาเป็น brand ambassador ให้แบรนด์นี้
ก็คือได้เข้ามาคุยกับทางบริษัทแล้ว
บริษัทเขามีมาตรฐานที่แบบว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมาก
แล้วก็เรามีความน่าเชื่อถือกับบริษัท
ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ลองทานแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีจริงๆ
คือเมย์เป็นคนที่แบบ คือมีคนชอบส่งมาให้เราแบบแบบได้ลองทา หลาย ๆ ตัวแต่โอน
ตัวนี้เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเออทำให้เราแบบเผาผลาญได้ดีขึ้น
ออกกำลังกายได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ชอบก็เลย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดูเหมือนจะตัวบางลงนะคะช่วง
เพื่อที่จะได้ยังคงหุ่นดีๆเอาไว้ตลอด
อันนี้ตามจริงผอมลงไปเยอะไหมคะน้ำหนักลงหรือยังไง

ขึ้น ให้เมย์ฝากหน่อยเพราะหลายคนเห็นคลิปแบบเนี้ยจะกลัวว่าแบบมันจะอัน

ได้ไปเจป่านมาถ้าไม่ได้อย่างงี้
ไปญี่ปุ่นมาแต่ก็คือช่วงปีใหม่ที่ญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างเงียบ
ก็เลยเหมือนไปพักผ่อนเฉยๆอะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมากมาย

ใช่ เป็นทริปกับคุณบิ๊กสองคน อ่าอันนั้นสองคนค่ะ
ไม่มี ปีใหม่ก็แค่เปลี่ยนจาก สองศูนย์หนึ่งเก้า เป็น

ศูนย์สองศูนย์ใช่ มีจังหวะแบบว่าอวยพรปีใหม่ให้คำมั่นสัญญาแบบหวานๆมีไหม โอ้ย
มีแล้วแก่แล้วอะมาสัญญงสัญญาอะไรกัน

เรื่อยๆค่ะ จริง ๆ ก็เป็นคนกุ๊กกิ๊กกันแหละ
ทำงานเยอะก็เลยก็เป็นกำลังใจให้กันในด้านการทำงานมากกว่า
ว่างก็เจอกันทานข้าวกันไปเที่ยวด้วยกัน
แต่ยังได้เจอกันเยอะเหมือนเดิมใช่ไหม เจอ

แล้วบอกว่าจะไปอังกฤษเสร็จจากงานนี้ อ๋อ ก็

ก็ไปบ้าง อันนี้คือจริงๆเราแบบเราเราเราสักแบบบัตรเครดิตบางทีมันจะมีการแลกไมล์ เราต้อง อ๋อแลกไมล์
เราต้องรีบแลกเดี๋ยวมันหมดไง ใช่ไหม
ก็เลยแลกเอาไว้
ไปใช้ ใครชวนใครคะอันนี้
คือต่างคนต่างแบบเฮ้ยบัตรมันจะหมดแล้วเรารีบแลกกันเถอะ
ก็มีเพื่อนอีกหลายคนค่ะไปกันห้าคนค่ะ

เขาไปทำงานนะคะส่วนเราก็แบบแวะไปหาเพื่อนอะไร
เมื่อกี้เห็นแอบกระซิบมาว่าจะไป ดูบอล
ชอบดูบอลอยู่แล้วก็อาจจะแวะไปดูด้

อืม มีแบบได้ทริปอะไรบ้างไหมคะ นอกจากเราจะไปดูบอลเขาจะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ไม่ได้

อาจจะแบบ เช่ารถไปขับเล่น

อืมอืมช่วงนี้กับคนนี้ดูเมย์แบบ happy เนาะ happy หนักอาจจะเป็นว่าแบบ มัน chill ๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ อ่า ชิล
คุณบิ๊กเขาเป็นคนน่ารักเขาน่ารักกับเมย์แล้วก็น่ารักกับคนรอบข้างเมย์ด้วย
ก็เลยไม่ค่อนข้างสบายใจพาไปไหนก็แบบ
เพื่อนๆทุกคนก็แบบเออแบบ happy บอกว่าแบบ

นี้ดูดูแบบเข้ากับเราได้มากเลย ใกล้หรือยังคะเมย์ ใกล้หรือยังวะ โอ้ย
เมย์ไม่ได้อยากเข้าคนถามเนี่ยฉันพยายามบิ้วกันเหลือเกิน
คือสบายดีกว่าตอนนี้ชีวิตดีมากแล้วก็มีความสุขมาก
ก็เลยไม่อยากแบบว่าพยายามกดดันตัวเองหรือไปกดดันเขาเดี๋ยวมันจะไม่ดี
ตอนนี้มันดีอยู่แล้วอะค่ะก็ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติดีกว่า
ก็เพิ่งขอเป็นแฟนกันไม่กี่เดือนเองเนาะคือมันไม่ใช่เด็กอะ
ถ้าอยู่ดีจะมาแบบเซอร์ไพรส์อะไรตอนนี้เมย์ว่ามันตลกอะค่ะ

เรารู้ว่าเราแก่แล้ว เราก็เราก็เราก็รีบในแบบที่เป็นธรรมชาติดีกว่า

แต่ก็ดูว่าเขาก็ก็ชอบคนนี้นะ

ก็ดูแบบดูคนรอบข้างดูแฮปปี้

เออคุณบิ๊กเข้าทางคุณพ่อเก่งไหมคะ

เคยกินข้าวด้วยกันสองครั้งเองค่ะ

ก็ก็ก็ดูว่าทุกคน happy

ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เขาถ่ายรูปเนี่ยอยากถามว่าความมั่นใจความเชื่อมั่นในที่เราใช้อยู่ตอนนี้ค่ะ
สำหรับความมั่นใจแล้วก็ความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์

ก็อยากจะให้ใครที่แบบกำลังออกกำลังกายอยู่
มันอาจจะช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายได้นานขึ้น
แล้วก็มีประสิทธิภาพในการช่วยกันเผาผลาญ
คนที่ลดความอ้วนก็อาจจะช่วยได้มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ เมย์บอกเอง เอารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้มาแอบถาม จะรบกวน มาทางด้านขวามือของ
Backdrop ของเรานะครับ backdrop พี่โป้โยคีเพย์บอยนะครับ